ใครอยากจะฟังหมอลำปั๊วฟาดฟาดนะคะเอายกมือขึ้นมาค่ะ

Die แปลเป็นภาษาไทยว่าเสียงอีสานมดข่าบดตายเด้อ
ปังสุดสุดฉุดว่าอยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดแล้วว่าปังขนาดไหนเจ้าภาพเนี่ยเหมาคิวงานแม่นกน้อยห้าสิบคิวโล
โห ฟังไม่ผิดคุณผู้ชมห้าสิบคิวจริงๆค่ะ

ทีมข่าวเสียงอีสานส่งข่าวดีมาบอกบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าเป็นที่แรกเลยค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าแม่นกน้อยอุไรพรยิ้มปลื้มใจชื้นใจฟูจริงค่ะ
เพราะมีเจ้าภาพเจ้าของโปรเจกต์นำทีมโดยน้องแคทอาทิตยาค่ะ
นักร้องลูกทุ่งสาวดิกีนางงามคนเสื้อแดงเนี่ยเชอรี่
จองคิวงานแม่นกน้อยเหมาไปเลยห้าสิบคิวยาวเหยียดจนถึงปีหน้าค่ะ
แล้วก็มีการแถลงข่าวเปิดตัวโปรเจกต์นี้กันอย่างแบบยิ่งใหญ่มากค่ะ
บันเทิงไทยรัฐได้ยินดังว่าโอ้โหสนุนราคาค่าจ้างเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมเชอรี่

แมนคักอีหลีนะคะแม่นกน้อยบอกแม่โอ้โหแม่ชุดสวยมากเนี่ย

ความอลังการงานสั่งมันสร้างชื่อเสียงตำนานหมอลำแน่นอนค่ะ

ฟ้าหลังฝนคนบันเทิงแม่ก็ว่า
ทุกอย่างมีทางออกมีแสงสว่างปลายอุโมง
ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรวิกฤตอย่างไรก็แล้วแต่
แต่ทุกคนทุกท่านก็ยังช่วยประคับประคองแล้วก็ให้กำลังใจแม่
เสียงอีสานก็คงความอลังการยิ่งใหญ่
สืบวัฒนธรรมหมอลำของคนอีสานไว้คือเก่าค่ะ

ให้สมกับความตั้งใจที่แม่แบบพยายามแล้วก็ไม่ทิ้งพี่น้องในวงนะ
ต่อสู้กันมาสุดฤทธิสองปีแล้วกับโควิด
ก็ขอให้แม่มีงานเยอะนะคะคุณผู้ชมสุดยอด